เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะครับเธอถูกสามีที่เมาเหล้า
ฆ่าปาดคอจนเสียชีวิตคาห้องพักนะฮะตอนนี้คนก่อเหตุนี้หลบหนีไปนะครับ
แล้วคนที่มาเจอศพคนแรกเนี่ยเป็นคุณพ่อนะ คุณพ่อนี่เป็นพระบวชอยู่นี่ฮะ
เห็นลูกสาวนี่เงียบไปก็มาดูก็โอ้โหนี่ฮะเสียชีวิตอยู่คาห้องเช่าแล้ว
หลังจากนั้นก็แจ้งเหตุกันนะครับเช้าวันนี้นะครับ หลังจากได้รับแจ้งเหตุทางร่วมกตัญญูก็มา ช่วยเรื่องของการเก็บศพนะฮะ
สอนอท่าเรือก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุเป็นห้องเช่าในชุมชนวัดคลองเตยในแยกสองนะครับ วัดคลองเตยในสองแยกสองนะ
เป็นบ้านเช่าสองชั้นนะฮะเขาจะแบ่งเป็นห้องเช่านะครับมีห้องย่อยอยู่สองห้องข้างบนหนึ่งห้องข้างล่างหนึ่งห้อง
ห้องที่เจอศพเนี่ยเป็นห้องชั้นสองนะครับ ผู้หญิงคนนี้ถูกผ้าคลุมเอาไว้ก่อนนะฮะ
ลักษณะที่คอเนี่ยถูกบาดเป็นแผลยาว
ผู้ตายก็ใส่ยกทรงแล้วก็กางเกงขาสั้นนะฮะ
ทราบชื่อก็คือนางสาวเมธินีเวทไทยสงศ์อายุสามสิบสี่ปี

ขณะที่คุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับ

ได้คุยกับเพื่อนบ้าน
บอกว่าปกติเมย์เนี่ยเขาจะมีสามีอยู่คนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งก็กินเหล้ากันทั้งคู่นะครับกินเหล้าเมาบ่อย
แล้วเมื่อวานนี้สามีของผู้ตายที่ชื่อในเหลิม
ตบตีเมย์อีกแล้วขู่จะฆ่าด้วยอ้างว่าจับได้ว่ามีชู้
ตัวในเหลิมเองเนี่ยยังเคยเล่าให้ชาวบ้านฟัง
บอกว่าเคยไปต่อยกับชู้ของภรรยามาแล้ว
เมื่อวานนี้พอกลับเข้ามาที่บ้านได้ยินเสียงทำร้ายร่างกายกันอีก
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปยุ่งเพราะว่าในเหลิมเนี่ยจะพกมีดคัตเตอร์ติดตัวตลอด
ขณะเดียวกันนะครับคนที่อยู่ห้องเช่าด้านล่างของผู้ตาย
ชื่อลุงนิพนธ์แกบอกว่าชนวนเหตุเนี่ยฮะนี่ลุงนิพนธ์
บอกชนวนเหตุเนี่ยมันก็มาจากการทะเลาะกันของผู้ตายกับแฟนที่ชื่อว่าในเหลิม
ซึ่งในเหลิมเนี่ยมักจะเมาแล้วก็หึงหวงทำร้ายผู้ตายเป็นประจำ
นี่วันนี้ก็พาคุณแซคนัทวินไปดูบ้านเช่าในที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะบ้านเช่าหลังนี้
นะแล้วลุงนิพนธ์แกบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงตัวของเมย์เนี่ย
เขานอนร้องโอดโออยู่ตรงบันไดนี่บันไดตรงนี้เลยนะฮะ เป็นบันไดทางขึ้นชั้นบนที่เป็นห้องของเขานะครับ
ห้องของผู้ตาย ซึ่งตัวในเหลิมเองเนี่ย พอภรรยา ลงมานอนร้องโอดโอยหัวนี่มาทางบันไดปลายเท้านี่หันไปทางห้องของลุงนิพนธ์นะ
ก็เห็นว่าตัวในเหลิมเนี่ยมายก ร่างภรรยาเนี่ยกลับขึ้นไปข้างบนนะฮะที่เป็นห้องเช่า แล้วเช้าวันนี้ก็มาเจอว่าเสียชีวิตกัน
คือลุงนิพนธ์เนี่ยบอกว่าห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้เห็นในเหลิมกับผู้ตายทะเลาะกัน แล้วตรงคอของผู้ตายมีรอยบาดที่คอแล้ว
ก็บอกในเหลิมบอกเอ้ยให้พาเมียเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลไหมแต่ในเหลิมไม่ยอมไปส่งนะแล้วก็ยังด่าทอเมียสารพัดหาว่าหลายใจ หาว่าคบชู้ ตอนนั้นเมเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ร้องด้วยความทรมานขอความช่วยเหลือตัวของลุงนิพนธ์ก็ยังช่วยในเหลิมเนี่ย ยกค่ะ เมขึ้นกลับไปอยู่ที่ชั้นสองของบ้านที่เป็นห้องเช่า
นะครับ ก็ไม่คิดว่าน้องเมย์เนี่ยจะถึงขั้นเสียชีวิต จนกระทั่งเช้าวันนี้นี่แหละ นะหลวงพ่อนะเป็นพ่อของผู้ตายนะครับเดินทางมาหาลูกสาวที่ห้อง ถึงรู้ว่าเมย์เนี่ยเสียชีวิตแล้ว
โอ้โห คือถ้าฟังจากลุงแกเล่าให้ฟังเนี่ยคือมีชาวบ้านได้ยินแล้วก็ชาวบ้านเห็นนะฮะ
เหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ แต่ตัวในเหลิมเนี่ยที่ชาวบ้านเขาบอก
เอาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่หรือว่าพาเขาไปส่งโรงพยาบาลหน่อย ไม่ยอมพาไป
คือถ้ามีใครสักคนช่วยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่มาระงับเหตุหน่อยนะเธออาจจะไม่ตายก็ได้นะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับเมื่อวานนี้ตอนเช้านะครับ
โมงเช้าเมื่อวานนะฮะนี่คือในเหลิมนะครับท่านผู้ชมครับ
คนก่อเหตุเสื้อสีน้ำเงินเดินนำหน้าเมนะเสื้อสีเลือดหมู
จากนั้นบ่ายสามครึ่ง บ่ายสามครึ่งของเมื่อวานจะเห็นในเหลิม
เปลี่ยนเป็นใส่เสื้อสีแดงแล้วนะฮะนี่เดินกลับเข้ามาเหมือนเดิมที่ห้องเช่า
แต่สภาพใบหน้านี่แบบ ปูดบวมปูดบิดเบี้ยวมาหมด ที่เขาบอกกับชาวบ้านบอกไปต่อยกับชู้ของเมย์มา
แล้วก็เดินกลับมาที่บ้านเช่าที่เมย์เขาพักอาศัยอยู่ เผื่อใครพบเจอนะฮะตอนนี้หลบหนีอยู่นะครับ
แล้วก็ก่อเหตุกับเมนั่นแหละ จนกระทั่งมีชาวบ้านเห็นแล้วก็ ไม่ได้แจ้งเหตุกันนะฮะ
บอกให้ในเหลิมพาเมียไปโรงพยาบาล เขาบอกกับชาวบ้านบอกไม่เป็นไรปล่อยให้ตายอยู่อย่างเงี้ย
สุดท้ายตายจริงนะครับบอกว่ากลางคืนไม่รู้ถูกทำร้ายอะไรอีก
ที่วัดคลองเตยนอกวันนี้นะครับเราได้คุยกับพ่อของผู้ตายนะฮะ
คือหลวงตะแถวแกบอกว่าเป็นคนเช่าห้องที่เกิดเหตุให้กับลูกสาวอยู่เอง
ค่าเช่าเดือนละพันห้า ค่าน้ำค่าไฟต่างหากก็ตกเดือนละสองพันสอง
นะหลวงตาก็เนี่ยหลวงตาที่เป็นพ่อเนี่ยฮะ
ก็เช่าให้กับลูกสาวอยู่คนเดียวนะฮะ
จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าให้ ตัวในเหลิมเนี่ย
มักจะไปมาหาสู่ลูกสาวนะจนเจ้าของหอเนี่ย
เขามาบอกว่าถ้าเอาคนอื่นมาอยู่ด้วยจะไม่ให้เช่าอยู่แล้วนะ
เหมือนกับเขาคิดราคาค่าเช่าคนเดียวนะครับ ตัวของลูกสาวก็ห้ามในเหลิมว่าเออ
ไม่ต้องมาหาไม่ต้องมาอยู่แต่ว่าในเหลิมเนี่ยมาตามตื้อตลอด
เหมือนกับหลวงพ่อจะยืนยันว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยว
ไม่ได้อยากให้ในเหลิมมาหา แต่ในเหลิมเนี่ยจะไปคุยกับคนอื่น
บอกคนอื่นหาว่าน้องเมย์เนี่ยมีชู้ บางทีอะ
ล็อกประตูข้างนอกเอาไว้เพื่อขังเมย์เอาไว้ในห้องไม่ให้ออกมาก็มี
ส่วนเมมักถูกในเหลิมทุบตีเป็นประจำก่อนหน้านี้เคยโดนมาแล้วสามครั้ง
หลวงตาเคยไปแจ้งความแล้วครั้งหนึ่งครั้งนั้นในเหลิมเนี่ยตีเมจนแบบ
โอ้โหหน้าตาแตกไปหมด ไม่คิดว่าคราวนี้จะหนักหนาสาหัสถึงขั้นทำร้ายกันจนเสียชีวิต
แปดโมงกว่าแล้วหลวงตาไปเมื่อเช้านี้ย่างไปเบิง ขึ้นไป
เห็นนอนเอาผ้าคุมอยู่หน้าห้อง
หน้าห้องข้างนอกห้อง
แล้วก็เลยเอิ้นเมเมเมหลวงพ่อมาแล้วลุกลุกมันก็บ่ปากนะคนตายแล้วเนาะ
หลวงพ่อเลยไปจับผ้าคุ้มอยู่หัน เลิกออกจากนา นานี่แตกหมุนเมืด มันตีนา
มันตีมาสองเทือสามเทือแล้วบอกบอกนี่ มันเป็นลูกผู้ชาย มันสิมาเกาะบังคับ
ลูกแม่ยิง หาไปให้กินจังไหน
มันเกิดมานำไผแม่มันเป็นแม่ยิงบ่ถามมันเบิ่งดู
ตอนสายนะครับเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที
เมฮะ มาที่วัดนะครับทุกผู้ชมครับ
มาเอากับข้าวเอาข้าวเอาปลาจากวัด
ก็ใส่ถุงฮิ้วกลับไปกินที่ห้องเช่านะครับ
วัดที่พ่อของเธอบวชอยู่นั่นแหละก็คือหลวงตาแถวนะครับ

หลวงพ่อก็เลยไปดูที่ห้องเช่าที่ลูกสาวอยู่แล้วก็พบว่าเสียชีวิต
ตำรวจสอนอท่าเรือกำลังติดตามตัวในเหลิมคนก่อเหตุอยู่นะครับท่านผู้ชมครับ
คาดว่ายังหนีไปไหนได้ไม่ไกล
นี่ชัด เลย นี่ฮะ น่าจะหลบซ่อนกบดานอยู่แถวพื้นที่
เผื่อใครพบเห็นนะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ
ทำร้ายภรรยาจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไป